ถึงที่นี่เลยคุณผู้ชมจังหวัดกำแพงเพชร
เขามีการจัดกิจกรรมสัตว์เลี้ยงแสนรัก
เขาให้น้องนักเรียนเนี่ยค่ะออกมาจับกบขายสร้างรายได้ระหว่างเรียนค่ะ
เออคุณชนะเคยจับกบหรือเปล่าดิฉันไม่แน่ใจ
โอ้โหล้มทีจับกบเละเทะเลย
นี่ที่โรงเรียนคลองลานพัฒนาจินดาศักดิ์หมู่สิบเจ็ดตำบลคลองลานพัฒนาอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
เห็นไหมคะนี่มีบ่อเลี้ยงกบแบบนี้เลย
คือทางโรงเรียนเนี่ยเขาจัดกิจกรรมกิจกรรมโครงการสัตว์เลี้ยงแสนรักค่ะ
ให้นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมฝึกทักษะทางอาชีพแบบนี้เลย
สร้างรายได้ให้เป็นแล้วก็เอามาเป็นทุนการศึกษา
แล้วก็นำไปประกอบอาหารในครัวเรือน
ตองคุณชิสากบเขาใหญ่มาก ตัวมากอวบใช่ไหมคะคือหลังเลิกเรียนนะคะ
ก็จะมีการลงจับกบนาหรือ
บเนื้อในบ่อซีเมนต์อันนี้เป็นบ่อที่เขาเลี้ยงกบเอาไว้นะ เออเขียวเลย เขาออกไปจับกบแล้วก็จะเอาไปชั่งกิโลค่ะ ต้นหน้าเขียว ไฟสะท้อนป่ะ
อันนี้คือขายตามออเดอร์นะจะมีออเดอร์สั่งมานะคะ
แล้วก็จะผลัดกันมาแบบนี้มาให้อาหารกบในช่วงเช้าก่อนเข้าเรียน
ช่วงเย็นเนี่ยจะจับกบไปขายตามออเดอร์
ลงไปแบบนี้เลยตอนเช้าก็ให้อาหารสลับสับเปลี่ยนเป็นเวรกันไปนะคะ
เขาจะเลี้ยงกบในบ่อปูนซีเมนสองบ่อ
แต่ละบ่อเนี่ยมีกบ สองพันห้าร้อยถึงสามพัน ตัว
ใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงนะคะประมาณ สามเดือนครึ่งคุณ

แล้วดูน้ำหนักโอ้โห ตัวใหญ่ด้วยคุณดูดิ
มาดูราคาดีกว่าเขาจะขายปลีกด้วยนะคะ
ขายส่งด้วยนะคะราคาก็คือตามท้องตลาดจริง
สำหรับ ราคา ส่งหน้าบ่อตามไซส์นะเกือบสามโลฮะ
ขนาดใหญ่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอ้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบอะไซส์ใหญ่อะ
ขนาดเล็กนะคะกิโลกรัมละเก้าสิบห้าบาท
ก็จะมีร้านอาหารในพื้นที่ต่างอำเภออะไรอย่างนี้ค่ะมารับซื้อจากน้อง
ไปทำเป็นอาหารประกอบอาหารขาย
แล้วผู้ปกครองของน้องนักเรียนบางคนเขาก็มาสั่งทำด้วยนะ
มาสั่งเอาไปทำเป็นเมนูอาหารรับประทานกันในครัวเรือน

สำหรับใครสนใจอยากจะสั่งซื้อกบนาหรือกบเนื้อ
ติดต่อได้เลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่าง
อุดหนุนน้องนะให้น้องได้เรียนรู้เรื่องของการประกอบอาชีพ
การขายการสร้างรายได้แล้วก็ได้เงินมาเป็นทุนการศึกษาด้วย
เป็นเรื่องอาชีพก็ว่าไปแต่เอาจริงเล่าข่าวนี้บ่อย
ตอนแรกก็กลัวนะรู้สึกแบบไม่กล้าไปนี่กับมัน

เริ่มดีขึ้นแล้ว ใช่ตุ๊กแกอย่างเดียวไม่ได้เลย
เอ้าไม่เป็นไรค่อยเรียนรู้ซึมซับกันไป